ตรวจสอบดวงชะตากันต่อเลยนะคะ

แหมมันเบียดใกล้วันที่สิบหกเข้ามาทุกทีแล้วค่ะหมอไก่

ดูสิคะคุณชนะหัวใจคุณเป็นไง
หัวใจผมเริ่มจะห่อเหี่ยว
เหมือนโดนทิ้งเอาไว้อยู่คนเดียวไม่มีใครคุยด้วย

เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้หมอไก่จะบอกว่า
ราศีไหนที่มีเกณฑ์รวยแบบไม่รู้ตัว
ราศีแรกนะคะที่ดวงดีมากเลยในช่วงนี้นั่นก็คือ

บอกตรงว่าดวงของเขาเนี่ยดีมากเลยนะคะ
ดวงเนี่ยมีโอกาสได้โชคลาภแบบไม่คาดฝัน

นะคะถ้าใครที่อยากจะเสี่ยงดวงอยู่แล้ว
เอาคารามายมาทาก็ไม่หาย

นะคือมีโอกาสที่จะได้โชคลาภ
คือดวงเกี่ยวกับเรื่องของพวกการเงินกับโชคลาภเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นอยู่แล้ว

พุ่งได้แต่ว่าอย่ามากเกินไปนะคะ
เพราะว่าดวงของเขาเนี่ยเรียกว่ามีโอกาสได้ลาบนะ
แต่ว่าจะเป็นลาบแบบกรุบกริบกรุบกริบ

พอที่แบบว่าจะทำให้เรามีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป

หมอไก่ราศีเมษได้ยินไม่ใช่เดินไปที่แผงแล้วกวาดเลย
ไม่ได้ใจเย็นแต่มีบางคนถามว่าฝากราศีเมษซื้อจะได้ไหม
อย่างนั้นเลยโอ้นี่หัวหมอแล้วเนี่ย

เพราะฉะนั้นอย่าทำแบบนี้นะ

เอามาดูเรื่องของการเงินกันบ้างสำหรับราศีเมษช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึง
ก็คือเขาเรียกว่าเงินดีก็คือมีรายได้เข้ามาเยอะ
แต่รายจ่ายเนี่ยโอ้โหรายจ่ายแซงรายได้ไปแล้ว
อาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายหน่อยนะคะ
มีเงินเข้ามามากจริงแต่คือเก็บไม่อยู่เลยนะ
การเงินเนี่ยเหมือนรถเมย์สายแปดอะพอเทียบท่าปุ๊บแล้วไป
โอ้โหพวดพวดพวดพวดพวดเลย

เข้าปุ๊บแล้วออกปั๊บเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
ยิ่งโดยเฉพาะถ้าใครที่เสี่ยงดวงแล้วเนี่ย

เวลาได้มาปุ๊บเนี่ยมันจะมีเหตุให้คุณต้องใช้จ่ายออกไปทันทีเลย
ขอแนะนำว่าให้เจียดเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญ
ใช่ค่ะเพื่อเป็นการแก้เคล็ดว่าเราได้เงินมาแล้ว

มันจะได้ไม่มีเรื่องให้เราต้องเสียเงินเยอะ
แล้วเราควรจะเสียเงินแบบทำบุญด้วยวิธีไหนคะ

ขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายชีวิตสัตว์

นะคะโดยเฉพาะสัตว์ที่กำลังจะถึงคาดเนี่ย
ถือว่าแบบมันรุนแรงมาก

คุณชนะนี่กำลังคิดและถ่ายชีวิตโคกระบือใช่ไหมคะ

เอาเป็นว่าสัตว์ที่ใกล้จะถึงคาด

หรือปลาในตลาดนี้ได้ไหมคะ อ่าใช่ค่ะ
ว่าเรากำลังไปช้อปปิ้งจ่ายตลาดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเราไปเจออุ้ยปลามันถึงเขียงแล้วอะไรอย่างนี้

มีคนเคยบอกผมนะแบบนี้อันนี้เรื่องจริงเลยนะ
คือการไปช่วยสัตว์ที่มันอยู่ในตลาดสด
ที่พร้อมจะเอาไปทำอาหารเนี่ยอันนี้ได้บุญอย่างแรงเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ไหมใช่หมดแรงเพราะว่ามันกำลังจะถึงคาดแล้ว

คือทุกราศีสามารถทำบุญแก้เคล็ดวิธีนี้ได้เหมือนกันถูกไหมคะ

เอาล่ะยังไม่หมดมีอีกหนึ่งราศีที่มีเกณฑ์จะรวยไม่รู้ตัว

ชาวราศีกรกฎนะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยการเงินถือว่ารุ่มดอนนะ
ดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะบางทีก็แบบว่าอุ้ยเงินเข้ามาเยอะ
บางทีก็มีเรื่องให้ใช้จ่ายมาก
แต่ว่าตอนนี้การเงินของชาวราศีกรกฎเนี่ยเรียกว่ามีความมั่นคงมากกว่าแต่ก่อนแล้วนะ
การเงินถือว่าดีนะมีรายได้เข้ามาเรื่อยในช่วงนี้คือจะเก็บเงินได้มาก
มีโอกาสที่จะได้ลาบจากช่องทางใหม่หนทางใหม่
หรือว่าในเรื่องของพวกอาชีพเสริมด้วย
เรียกว่าการเงินดีมากเลยนะคะ
แล้วถ้าสมมุติว่าชาวราศีกรกฎจะถามว่าเอ๊ะและในช่วงนี้จะมีโอกาสได้โชคลาภ
ลาบลอยมีไหมคะฟลุกอย่างนี้ค่ะ
มีโอกาสได้ลาบลอยอย่างที่คุณใบตองว่านี่แหละค่ะ
อุ้ยมีโอกาสใช่ไหมคะ
มีโอกาสนะคะแต่ว่าถ้าจะให้แนะนำถ้าจะให้ดี
เวลาเราเสี่ยงดวงเราต้องเสี่ยงอย่างมีสกิล

ผมเคยได้ยินแต่เสี่ยงอย่างมีสติแต่เนี่ยเสี่ยงอย่างมี skill มันคือยังไง

ก็คือให้คุณเวลาที่จะไปเสี่ยงดวงให้ไปเสี่ยงดวงกับคนที่เขาขายแบบเป็นหลักเป็นแหล่ง
ก็คือเห็นว่าคนนี้มาขายตรงนี้ตลอดแบบนี้อาจจะมีโอกาสได้กว่า
เป็นหลักของราศีกรกฎหรือว่ายังไงคะ

โดยตรงเลยคือช่วงนี้ก็คือไปซื้อกับร้านที่เป็นหลักเป็นแหล่งขาย

หรือว่าเห็นแม่ค้าคนนี้มาตลอดเวลาเราไปกินข้าวร้านเนี่ยเห็นแม่ค้าคนนี้มาตลอดแบบนี้ได้อยู่
คือเราก็ฝากราศีกรกฎซื้อไม่ได้ใช่ไหม

ค่ะเอาอย่างนี้ไปดูเคล็ดลับเสริมดวงสำหรับราศีกรกฎดีกว่า
ค่ะขอให้ชาวราศีกรกฎนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ
เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปว่าน้ำเนี่ยมันก็คือโชคลาภในเรื่องของโหราศาสตร์นะคะ
เช่นการทำบุญวัดริมน้ำก็ได้การถวายน้ำดื่มเป็นแพ็คก็ได้
เช่นกันการถวายปัจจัยค่าน้ำก็ได้แต่จะมีเคล็ดลับอยู่นิดนึง

ถ้าเวลาที่เราถวายปัจจัยค่าน้ำให้เรา
เรียกว่าการทำบุญแบบว่าไม่คาดคิดอะแบบ เราไม่ได้เราไม่ได้ตั้งใจจะทำ ก็คือได้ลาภแบบไม่คาดคิด อ่า เออ แล้วสิ่งที่คาดว่าจะกลับมาคือ อ๋ออันนี้เป็นวิธีการในการเสริมดวงนะสำหรับราศีกรกฎหรือราศีอื่นจะนำไปใช้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ราศีสุดท้ายที่มีเกณฑ์รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ค่ะ
ก็คือชาวราศรีมีนนั่นเอง

ใช่ค่ะชาวราศรีมีนนะคะเรียกว่าช่วงนี้บุญภาวาสนาส่ง นะคะ
เขาเนี่ยเขาก็เป็นคนที่จิตใจดี ชอบทำบุญอยู่แล้วนะคะ
ในช่วงนี้เรียกว่าโอ้โหแต้มบุญทำงาน
เหมือนราศีมีนจะดวงดีนะใช่ไหมคะช่วงหลังนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าเรียกว่าดวงชะตาของเขาเนี่ย
มีดาวเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทับตัวของเขาเอง

เรื่องที่มันคิดว่ามันไม่น่าจะได้มันก็จะได้
โชคลาภที่คิดว่ามันไม่น่าจะได้มันก็มีโอกาส
คนมีแต้มบุญนี่โชคดีนะแต่บางคนนี่มีแต่แต้มในบัตรเครดิตอะ

แต้มเยอะ ดอกเบี้ยก็เยอะ
ขอดูเคล็ดลับหน่อยดีกว่าสำหรับราศีมีน
เห็นว่าดวงดีเหลือเกินในช่วงนี้ยังต้องมีการเสริมดวงเสริมดวงด้วยไหมคะ
ชาวราศรีมีนนะคะขอแนะนำว่าให้เน้นในเรื่องของความถี่
ในเรื่องของการทำบุญนะคะจะทำบุญที่ไหนก็ได้
จะไหว้พระในบ้านนอกบ้านก็ได้
แต่ขอแนะนำว่าให้มีความถี่นิดนึง

สมมุติว่าเวลาเราไหว้พระที่บ้านเนี่ย
แล้วก็ขอให้เหมือนกับว่าไหว้ทุกวันพระ อ่า อืม
อย่าให้ขาดนะคะโดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะ
แล้วถ้ายิ่งมีโอกาสไปได้ไหว้พระปางมารวิชัยยิ่งดี
นะคะถ้าใครนึกไม่ออกว่าพระปางมารวิชัยเนี่ยเป็นยังไง
ก็ให้ถึงนึกถึงหลวงพ่อพระพุทธชินราช
แบบนั้นเลยนะคะก็จะยิ่งเป็นการเสริมดวงสร้างบารมี
โอ้โหครบถ้วนจริงสำหรับสามราศีที่มีเกณฑ์

เรามีวิธีการเสริมดวงในแต่ละอย่างที่หมอไก่บอกมา
สามารถนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองได้นะ

คุณหมอไก่นะครับ ราศีเราถึงจะฝากราศีอื่นซื้อไม่ได้ก็แล้วแต่